ไปดูเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นกับนักเรียนหญิงชั้นมปลาย
เดินออกมาจะไปตรงฟุตบาทจะไปรอรถเมย์
แต่ถูกรถจักรยานยนต์ชนจนบาดเจ็บบนทางเท้า

ล่าสุดตำรวจก็จ่อแจ้งสองข้อหานะครับ

อันนี้เป็นภาพจริงที่มีคนเขาถ่ายเอาไว้ได้คุณผู้ชม
ผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งเขาโพสต์ภาพ

บริเวณปากซอยลาดพร้าวหกสิบเก้านะฮะเนี่ย

เห็นรถจักรยานยนต์ที่ขับบนทางเท้าชนเด็กนักเรียนบดินทร์สามไม่โอเคมากๆ

หน้าปากซอยลาดพร้าวหกสิบ
โดยเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวานช่วงสักประมาณสี่โมงเย็นหลังโรงเรียนเลิกนะครับ
หลังจากที่เรื่องราวนี้มีการโพสต์ออกไปโอ้โห
คนก็รีทวิตเยอะแยะมากมายออกไปต่างนานา
ข้อความนั้นถูกรีทวิตไปมากกว่าสองหมื่นคนทีเดียวนะฮะ
พร้อมกับเข้าไปแสดงความคิดเห็นเชิงวิพากษ์วิจารณ์
คนที่ขี่รถจักรยานยนต์นี่ถูกตำหนิเยอะมากนะครับ
ส่วนใหญ่เนี่ยตำหนิคนขี่ที่ทำไมมักง่ายจัง

ทำไมถึงทำให้คนอื่นต้องเดือดร้อนนะครับ
อาการของน้องนักเรียนปลอดภัยดีแล้วมีอาการเจ็บที่ช่วงสะโพก
แล้วก็มีแผลถลอกเพราะว่าน้องนั้นถูกชนแล้วก็ล้มลงไปบนฟุตบาทนะครับ
นะฮะหนึ่งในผู้เห็นเหตุการณ์ซึ่งเป็นคนงานก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสี สายสีเหลือง
บนถนนลาดพร้าวเล่าให้ฟังบอกว่า
กำลังเดินกลับจากโรงเรียนพร้อมกับเพื่อน
ทางลัดที่เดินจากโรงเรียนเดินมาเพื่อข้ามรั้วกำแพง
แต่ว่าจังหวะที่น้องเนี่ยนะฮะเขากำลังจะข้ามจากจากรั้วอันนี้ออกไป
รถจักรยานยนต์ลักไก่ขึ้นมาบนฟุตบาทพอดีแล้วขี่มาด้วยความเร็ว
พอเด็กคนนี้น้องคนนี้ก้าวลงไปบนฟุตบาทปุ๊บพ้นจากรั้วปุ๊บ รถมอเตอร์ไซคันนี้ชนเข้าอย่างจังครับ
ทำให้มอเตอร์ไซค์แล้วก็เด็กล้มลงทั้งคู่
พอไปดูเนี่ยตะกร้าหน้ารถของมอเตอร์ไซค์เนี่ยยุบลงไป
และเด็กนอนคว่ำหน้าอยู่ตรงฟุตบาทด้วยความเจ็บปวด
ผู้คนที่อยู่แถวนั้นต้องรีบวิ่งเข้าไปช่วย
เอาไปฟังเสียงของคนที่เห็นเหตุการณ์กันหน่อยครับ
เจ็บสะโพก มอไซค์มันมาเร็วไหม ก็เร็วนะ เพราะว่าพี่ไปตลาด

เมื่อวานใช่เร็วมากขี่ฟุ๊ด เด็กมากี่คน ก็เข้ามาเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม ใช่ ใช่เลิกเรียน คือเลิกเรียนใช่ไหม

ขนาดพี่ทำงานอยู่นี่พี่ยังกลัวเลย

พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง

แล้วก็ถามกลับด้วยว่าลองคิดดูซิ
ว่าถ้าลูกหลานของตัวเองโดนชนแบบนี้

คนขี่เนี่ยต้องแก้พฤติกรรม

พวกที่ชอบขี่บนทางเท้าเนี่ยลองคิดดูแล้วกัน
ถ้าลูกหลานของท่านโดนชนบ้างจะเป็นยังไงนะ
มันขุดยากกว่าสันดรนะสันดานมนุษย์เนี่ยนะครับขอบคุณนะครับ
พฤติกรรมของคุณต้องรับผิดชอบสังคมบ้างอะนะ
อย่างคนที่ขี่ชนลูกถ้ามีลูกแล้ว
ลูกไปถูกคนอื่นชนบ้างเขาจะรู้สึกยังไง
ผมฝากไปถามด้วยนะไอ้คนนั้นน่ะ
นี่ขนาดท่านบอกว่าผมไม่อยากจะพูดเลยนะ

ใครที่ขี่มอเตอร์ไซค์บนทางเท้าแบบนี้
ถ้าจับได้จะถูกปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท หรือขั้นต่ำ ห้าร้อย บาท
ประชาชนที่พบเห็นฟังให้ดีค่ะ
ใครที่เจอเจอประจำโดนบีบแตรโดนด่าเมื่อสักครู่

ผู้ว่าบอกแล้วว่าถ่ายภาพถ่ายคลิปมาเลย
ถ่ายมาแล้วแจ้งมาทางกรทมผ่านสื่อโซเชียลได้ทุกช่องทาง
ให้รางวัลนำจับเป็นเงินครึ่งหนึ่งของค่าปรับจ้ะ

คุณผู้ชมได้ยินแล้วนะ เอาเลยค่ะ อะชี้พิกัดอีกทีได้ไหม
รามอินทาสี่สิบหกถึงสี่สิบหกทับหนึ่ง
แล้วก็ทางด้านของถนนวิทยุฝั่งเหนือย่านเพลินจิต
อ่าไปดูไปถ่ายมานะฮะ

คนที่ขี่รถจักรยานยนต์ชนน้องนักเรียนบนทางเท้านี่แหละ

เขาก็ไปมอบตัวที่โรงพักโชคชัยนะคะ

เสียใจจริงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็เดินทางไปขอโทษน้องนักเรียนที่ถูกชนที่โรงพยาบาลแล้วด้วย
เขาบอกเขายินดีที่จะรับผิดชอบทุกอย่าง
แล้วก็ฝากถึงคนอื่นด้วยว่าอย่าทำตัวเหมือนที่เขาทำ
ซึ่งตำรวจก็ดำเนินคดีกับนายภูวดลสามข้อหาเลยนะคะ
ข้อแรกคือขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ชนคนได้รับอันตราย
ข้อสองคือขับขี่รถบนทางเท้า
และข้อสามก็คือขับขี่รถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัย
และความเดือดร้อนของผู้อื่น
ซึ่งนายภูวดลเองยอมรับสารภาพทุกข้อหาค่ะ

แล้วก็นัดให้มาขึ้นศาลวันนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ
จากคุณพักขพรเขาบอกว่าจริงแล้วบนทางเท้าน่าจะมีกล้องนะ
เอาไว้ถ่ายรถมอเตอร์ไซค์ให้เห็นทะเบียน
ถ้าถ่ายปุ๊บแล้วมีคนขี่ขึ้นไปเนี่ย
ส่งใบสั่งไปที่บ้านเขาเหมือนรถยนต์ที่เราโดนกันอยู่ทุกวันนี้
กรทมมีกล้องวงจรปิดนะคุณ

กรทมมีกล้องวงจรปิดอยู่ที่ว่าเสียไม่เสีย
ลองเออถูกต้องอยู่ที่ว่ามันเป็นกล้องเปล่าหรือว่า ใช้ได้หรือเปล่า เสียหรือไม่เสีย
เนี่ยลองไปดูว่าเราสามารถใช้วิธีการนี้ตรวจจับได้หรือเปล่า
อันนี้ก็คงต้องเสนอคณะรัฐมนตรีแหละ

แต่ที่แน่หลายต่อหลายครั้งนะถ้าคุณตำรวจอยู่แถวนั้นน่ะ
เห็นก็ หน่อยเถอะ บางทีวิ่งผ่านหลังไปเลยก็มีจับ อืม ครับ
ยังเชื่ออยู่นะคะว่าคนที่ที่ขับขี่บนทางเท้าอะไม่
ไม่ได้มีเจตนาอยากจะชนคนหรอก ไม่มีใคร อยากชนคนหรอกใช่ ใช่ ใช่
แต่สิ่งที่คุณคิดว่าไม่เป็นไรหรอกนิดเดียวเอง
ทางเท้าต้องกว้างคนเดินทางขวาเราวิ่งทางซ้ายก็ได้

และอย่างที่บอกผู้ว่าบอกแล้วว่า
มีการให้รางวัลนำจับคนที่เจอถ่ายคลิปถ่ายโซเชียลมา

แต่สุดท้ายแล้วมันอยู่ที่นี่จิตสำนึกของคนขี่เองนะครับ